ถือว่าเป็นวันครบรอบสองปีที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และฐานะเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชเข้ามายึดอำนาจ
จากรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์นะครับ
วันนี้ทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีได้ไปสอบถามความคิดเห็นของคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
ซึ่งถือว่าเป็นต้นต่อสำคัญนะครับทำให้คอสชนั้นต้องเข้ามาระงับเหตุการณ์
ความรุนแรงแล้วก็เข้ามาบริหารประเทศ
วันนี้ทั้งสองฝ่ายมีความคิดเห็นอย่างไรติดตามฟังพร้อมกันครับ
พฤษภาคมเมื่อสองปีที่แล้วคนไทยทั้งประเทศ
ส่งเสียงแสดงความยินดีเมื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้น
นำคณะรักษาความสงบแห่งชาติประกาศยึดอำนาจจากรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
หลังจากได้เชิญคู่ขัดแย้งมาร่วมหาทางออกกันหลายครั้งแต่ก็ยังไม่เป็นผล
มาถึงวันนี้ คอสชได้ทำอะไรลงไปบ้างในสายตาของคู่กรณี
เริ่มกันที่เรื่องของความปรองดอง นายจตุพรพรหมพันธ์
ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยแห่งชาติหรือนปชมองว่า
การแต่งตั้งคสช.ตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปหรือสปป.ขึ้น
โดยเชิญนักการเมืองไปพูดคุยหลายครั้ง แต่ไม่สามารถดำเนินการอะไรได้
เพราะไม่มีกฎหมายรับรองเหมือนยักษ์ไม่มีกระบอง
และเสนอว่าควรให้อำนาจสปป.ให้จัดการเรื่องนี้ได้
ขณะที่นายถาวรเสนเนียมแกนนำกปปส.มีความเห็นเช่นเดียวกันคือ
คสชทำงานปรองดองได้ช้ามาก และเสนอให้ยึดแนวทางของนายคณิต ณ นคร
อดีตประธานกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริง
เพื่อการปรองดองแห่งชาติได้ศึกษาไว้ เพราะถือว่าครบถ้วนมากที่สุด
ขณะที่แนวทางการปฏิรูปของคอสชที่มอบหมายให้
สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนั้นมีความคืบหน้าไปอย่างไร
นายจตุ พรบอ กว่า สปท.เมื่อไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้ทำการปฏิรูปได้เพียงร้อยละสิบ
เพราะคสช.ไปแต่งตั้งคู่ขัดแย้งมาอยู่ในสปท.จึงยากที่จะมองปัญหาอย่างเป็นกลาง
การปฏิรูปเลยไม่มีทางสำเร็จ
แตกต่างจากนายถาวรที่มองว่าคอสชสามารถปฏิรูปได้สำเร็จ
แต่ควรเลือกปฏิรูปประเด็นสำคัญก่อน
โดยเฉพาะการปฏิรูปตำรวจซึ่งถือเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรม
หากคอสชปฏิรูปตำรวจไม่ได้ ก็อย่าหวังว่ารัฐบาลพลเรือนจะสามารถทำได้
ส่วนคำมั่นสัญญาที่คอสชบอกว่าจะจัดการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อย
ฝั่งนายจตุพรไม่เชื่อว่าคสช.จะจัดการเลือกตั้งได้
และยังไม่เชื่อว่าจะมีการลงคะแนนเสียงประชามติ
เพราะจะนำข้ออ้างที่มีบางกลุ่มไปยื่นให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน
วินิจฉัยพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติมาเป็นข้ออ้าง
เลื่อนลดแมพออกไปอีก แตกต่างจากนายถาวรที่กลับทำใจได้
หากคอสชจะอยู่ยาว โดยให้เหตุผลว่าบางครั้งคนไทยต้องยอมผิดหลักการ
เพื่อประเทศอยู่รอด แต่ยอมที่จะให้มีสวสรรหา
ร่วมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเพื่อประคับประคองประเทศในช่วงเปลี่ยนผ่าน
ปิดท้ายกันด้วยการให้คะแนนการทำงานของคสช.ในช่วงสองปีที่ผ่านมากันบ้าง
ฝั่งนปชขอสงวนสิทธิ์ไม่ให้คะแนนคสช.โดยให้เหตุผลว่า
เพราะคอสชออกข้อสอบเองแต่ตอบคำถามไม่ตรงกับโจทย์ที่วางไว้
ขณะที่นายถาวรให้คะแนนคอสชหกคะแนนจากเต็มสิบคะแนน
เพราะยังถือว่าการปฏิรูปและการสร้างความปรองดอง
ยังไม่คืบหน้ามากเท่าที่ประชาชนตั้งความหวังเอาไว้
ทั้งหมดนี้คือผลงานตามคำมั่นสัญญาของคสช.ในสายตาของสองคู่ขัดแย้ง
ที่เห็นตรงกันว่าโจทย์หลักคือการปฏิรูปและความปรองดอง
คอสชยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้
จะทำได้ตามคำพูดที่เคยประกาศไว้ได้จริงหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน